สูบบุหรี่ก็สูบได้แต่ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางหน่อยดิ

แต่ดูว่าปัญหามันมายังไงนะถึงนัวกันขนาดนี้ฮะ
ก็ไม่เคยเก็บเลย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไม่เคยเก็บอะไรเมื่อ วาน มันเพิ่งจะทำตก เมื่อวาน รั้ว บ้านใครนะ ตกอะไร
สี่ห้าสี่ห้ามาดู เนี่ยออก ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาดู เอกบอกเขาดิทำไมจะต้องออก เมาก็ไปนอนไป ไปเข้าบ้าน มึงออกมามึงออกมามึงออกมา ก็ออกมา ออกมา บอกว่าลูกหัวร้อนป่ะ เดี๋ยวกูบอกไปไง เอกเนี่ย เอกจ้ะบอก เอกหยุด หยุด ออกมามา ออกมา เยอะแล้ว
ไปไปอ่าไปด้วยไม่ไปเอาของเกิ๊ยมันทำอะไรดีกว่าแจ้งความ
จะอยู่กันยังไงต่อไปเนี่ย โอ้โหจังหวะตัดท้าย
เมื่อกี้นี่เหมือนมีจังหวะวิ่งชาร์จอีกช็อตนึงเลยนั้นน่ะ
เขาโพสต์เรื่องราวศึกเพื่อนบ้านอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีฮะ
คือกล้องวงจรปิดจะเห็นนะฮะว่าเป็นหน้าบ้านนะครับ
มีข้อความบอกว่าแบบนี้มันเข้าข่ายคุกคามไหม
เจอแบบนี้ใครช่วยได้บ้างครับตำรวจไม่รับแจ้งความ
บอกว่าเรื่องยังไม่เกิดหรือต้องรอให้เกิดเหตุมีคนเจ็บคนตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครับตีหนึ่งของสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในภาพเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งมายืนหน้าบ้าน
ขณะที่ลูกชายอายุยี่สิบหกของเจ้าของบ้านออกมาสูบบุหรี่
ผู้ชายในในภาพเนี่ยอยู่บ้านติดกันนะ
แล้วเดินมาจากนั้นก็มีการมาพูดคุยมาโต้เถียงประเด็น
ประเด็นประเด็นก็คือสองปีก่อนเนี่ยนะ
เจ้าของบ้านเนี่ยกล่าวหาผู้ชายในคลิปว่าทิ้งก้นบุหรี่เนี่ย
คือคุณผู้ชมบ้านติดกันเนี่ยรั้วเนี่ยบางทีมันจะมีรูอยู่
พอมันเต็มมันล้นคราวนี้ก้นบุหรี่มันก็ตกตามพื้น
เจ้าของบ้านไม่พอใจครับทะเลาะกันนะฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปที่หมู่บ้านละภาวันสามบางใหญ่นนทบุรี
ไปพบกับนางทัศนียาวิเศษสิริอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้านฮะ
ทัศนียาเล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
จากเพื่อนบ้านจะต่อว่าลูกชายเรื่องสูบบุหรี่แล้วนะ

ยังกล่าวหาว่าลูกชายของเธอติดยาด้วย
ซึ่งหลังเกิดเหตุเธอเข้าแจ้งความที่สพบังใหญ่
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งแต่เธอสงสัยว่า
เอ้าทำไมตำรวจอ้างว่าเหตุยังไม่เกิด
แต่อีคู่กรณีของฉันเนี่ย

ทำไมไปแจ้งความคุณตำรวจรับแจ้งความ

ก็ไปที่สอนอไปไปแจ้งความ
เช้าพี่ก็ไปก็คือตำรวจก็เคลียร์ให้
เคลียร์ให้อย่างที่บอกว่าเอออยู่ใกล้กัน
ก็เคลียร์กันแล้วกันไม่ได้ทำอะไรพี่
พี่ก็กลับบ้านพอเล่าให้แฟนฟัง

แล้วยิ่งมารู้ว่าเขาแจ้งความลูกพี่
แฟนเขาก็จะทำยังไงแล้วมันเพราะอะไร
เราเป็นเจ้าทุกข์แต่เราไม่ได้
ได้แค่สายตรวจมาเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัย

ทีมข่าวไปสอบถามคู่กรณีในคลิปครับ
นายพลพิชัยอิสรางกูลณอายุทยาหรือว่าโน้ต

โน้ตบอกวันจันทร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้

ไปชี้แจงพร้อมกันที่โรงพัก
โน้ตยังเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาเห็นลูกชายเพื่อนบ้านนั่งสูบบุหรี่อยู่
ก็เลยไปเตือนว่าทิ้งก้นบุหรี่เป็นที่เป็นทางหน่อย

ลูกชายเขากลับพูดสวนมาบอกว่านะฮะ
กลับไปดูแลลูกสาวตัวเองให้ดี

แล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
หลังเกิดเหตุเขาบอกเขาไปแจ้งความแล้วเช่นกัน
เพราะว่าลูกชายของนางทัศนียาเนี่ย
กล่าวหาว่าลูกสาวของเขา
พาผู้ชายมาบ้านไม่ซ้ำหน้าเลยเขาเสียหาย
เขาที่ไปลงเพจลงอะไรผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องแค่นี้อยากให้มันอยู่ได้แต่ถ้าไปทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูก ค่ะแต่แต่พี่นพไปแจ้งความในใน ไอ้คนละเรื่องในผม

แล้วก็สามีไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเหมือนกัน

ตำรวจบอกอ้าววันจันทร์เก้าโมงเจอกันนะแต่นางทัศนียายืนยันว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินคดี
แต่จะเอายังไงกันต่อเดี๋ยววันจันทร์รู้กันนะครับ